ถ้าคุณดื่มแอลกอฮอล์นะคุณจะมีภูมิคุ้มกันไม่ติดโควิด

แล้วถ้าคุณดื่มทุกวันมันจะเป็นผลดี
ดีกว่าการออกกำลังกายอีก โอ้โห อุ้ยบ้า โห

ถึงนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

ใจเย็นนะพี่น้องครับนี่คือเฟคนิวส์
อย่าไปเชื่อแอลกอฮอล์เนี่ยถ้าคุณดื่มหนักทุกวันอะ
ลองดูข่าวที่ จริง ๆ ค่ะ คือมันมันมันจะยิ่งทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายลดลงด้วยซ้ำ โอ้แข็งแรงยันตับเลยนะน้องมินนะ
แล้วยิ่งการไปรวมกลุ่มเพื่อดื่มสังสรรคแอลกอฮอลก็อย่างที่เขาเห็นเนาะ
เขาก็ประกาศห้ามกันเปล่าเพราะว่ามันเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโรค
เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อข้อมูลนี้
และขอความกรุณาอย่าไลค์อย่าแชร์อย่าส่งต่อด้วยเพราะถือว่ามันเป็นเฟคนิวส์นะคะ ครับ
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม